จากรายงานเมื่อสักครู่นะคะ เราได้เห็นรูปแบบในการสวดแบบทำนองหลวงไปแล้วค่ะ
วิธีการนั่งสวดแล้วก็อุปกรณ์ที่พระพิธีธรรมที่ต้องใช้ในการสวดพระอภิธรรมจะมีอะไรบ้าง
รวมทั้งแต่ละอย่างบ่งบอกถึงอะไรนะคะ

พระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรมพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ณ พระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวัง
มีการตั้งพระแท่นเตียงสวดสองพระแท่นทางมุมด้านทิศเหนือ
เรียกว่าสร้างเป็นที่นั่งสวด
บนสร้างด้านหน้ามีตู้พระธรรม เป็นตู้พระธรรมทองทึบ ใช้ในงานพระบรมศพและงานพระศพพระบรมวงศานุวงศ์ชั้นเจ้าฟ้าขึ้นไป
กลางตู้พระธรรมมีพัดยศพระราชาคณะชั้นสามัญยกตั้งอยู่
หน้าตู้พระธรรมมีที่บูชากระบะมุกสำหรับบูชาพระธรรม
พระพิธีธรรมจะมีพัดประจำตำแหน่งเรียกว่าพัดพิธีธรรม มีสี่สี ตามลำดับชั้นได้แก่
สีเหลืองหมายถึงประเรียนธรรมหกประโยค
สีแดงหมายถึงเปรียญธรรมห้าประโยค
สีน้ำเงินหมายถึงเปรียญธรรมสี่ประโยค
และสีเขียวหมายถึงเปรียญธรรมสามประโยค
วิธีการนั่งสวด หัวหน้าสวดจะถือพัดสีเหลืองนั่งอยู่ตรงกลาง ในตำแหน่งที่สอง
จะซ้ายหรือขวาก็ได้ขึ้นอยู่กับสถานที่ว่าพระพุทธรูปตั้งอยู่ทางทิศใด
เพราะสีเหลืองกับสีแดงเป็นสีแม่คู่นั่งอยู่ตรงกลาง
ส่วนสีน้ำเงินเป็นสีลูกคู่สีเหลือง ต้องนั่งด้านขวา
และสีเขียวเป็นสีลูกคู่ของสีแดงต้องนั่งด้านซ้ายของสีแดง
ส่วนการใช้พัดพระพิธีธรรมในพิธีอื่นๆ เช่นสดับปกรณ์ มาติกา บังสุกุล
นิยมนั่งเรียงตามลำดับของพัดยศ
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน